คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของห่วงจุ้ยนั้นก็เป็นความเชื่อโดยเฉพาะคนจีนคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ
และที่จังหวัดชุมพรครับเขามีความเชื่อว่าด้วยทำเลที่ตั้ง ชัยภูมินี้เป็นชัยภูมิที่ดีครับ
เป็นสถานที่ที่รับพลังจากมังกรห้าทิศ ทำให้เกิดความโชคดีมีชัยความเป็นสิริมงคล ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
เทือกเขาสูงเด่นทอดผ่านเมืองชุมพรตามศาสตร์เรื่องฮวงจุ้ย
เสมือนพญามังกรสัตว์ที่ทรงพลังและศักดิ์สิทธิ์แห่งฟ้าและดิน
เป็นตัวแทนของพลังธรรมชาติหรือพลังมังกรห้าทิศที่คอยปกปักคุ้มครองเมือง
เป็นเมืองสำคัญในการรับพลังแห่งฮวงจุ้ยซึ่งเป็นศาสตร์อันโบราณเก่าแก่ของชาวจีนโบราณนะครับ
ที่จังหวัดชุมพรแห่งนี้นะครับ เมื่อคุณได้มาลองสัมผัสในวิถีชุมชนวิถีชีวิต
และพลังศักดิ์สิทธิ์อารยธรรมของคนจีนและคนไทยมาผสมผสานกัน มันจะสอดคล้องได้อย่างลงตัวมากๆครับ
ความเชื่อเรื่องพลังมังกรห้าทิศจึงสอดคล้องกับลักษณะพื้นที่ของสถานที่สำคัญห้าแห่งในจังหวัดชุมพร
วัดแก้วประเสริฐที่อำเภอประทิวทางทิศเหนือของจังหวัดชุมพร เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิมแห่งทะเลใต้
สวยเด่นสะดุดตา โอบล้อมด้วยหุบเขาทั้งสองด้าน เชื่อกันว่าเป็นสถานที่แรกที่เปรียบเสมือนปากมังกรทอง
เพราะอยู่ระหว่างแนวร่องน้ำชายฝั่งทะเล เปรียบดังปากท้องของชาวจีนโบราณ ที่อาศัยร่องน้ำเป็นเส้นทางเดินเรือสำเภาในยุคสมัยก่อน
สถานที่แห่งที่สองตามตำราโหราศาสตร์จีนเชื่อกันว่า หาดทุ่งวัวแล่นที่อำเภอประทิว ชายหาดที่ทอดยาวเชื่อมกับหาดทรายรีในอำเภอเมืองชุมพร
มีหาดทรายทอดยาวเปรียบดังหัวมังกรทอง สอดคล้องกับปีเกิดของพลเรือพระบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตีย
ที่ชาวเมืองชุมพรให้ความเคารพนับถือ จึงเกิดเป็นอนุสรณ์สถานอันศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกสร้างไว้บนทิวเขาริมหาดทรายรีแห่งนี้
ถัดจากแนวชายฝั่งทะเลชาวจีนโบราณในชุมชนปากน้ำเล่าว่าบนภูเขามัสซีที่ประดิษฐานขององค์เจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรปางมหาราชลีลาเปรียบเสมือนลำตัวของมังกรทองเป็นจุดรับพลังมังกรธาตุฟ้าและธาตุทองเปลี่ยนพลังร้ายให้กลายเป็นพลังแห่งความดี
พรก็จะประสบความสำเร็จ พลังมังกรทิศที่สี่มีตำนานเล่าขานกันว่าโรงเจรักศีลธรรมที่ตำบลปากน้ำเปรียบเสมือนท้องมังกรทองที่เป็นจุดรับพลังมังกรห้าธาตุดินน้ำลมไฟช่วยปัดเป่าสิ่งเลวร้ายให้กลายเป็นพลังแห่งความสุข
และพลังมังกรทิศที่ห้าเป็นพลังมังกรแห่งขุมทรัพย์ทางอาหาร
ว่ากันว่าที่อำเภอหลังสวนของจังหวัดชุมพรเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ด้วยสวนผลไม้
เสมือนหางของมังกรทองนั่นเอง
ตำนานพลังมังกรห้าทิศจึงกลายเป็นความเชื่อของคนจีนโบราณที่เล่าขานกันมาช้านาน
จังหวัดชุมพรจึงนับเป็นทำเลทองแห่งพลังมังกรอย่างแท้จริง
เพราะสถานที่ทุกคนทุกแห่งนับเป็นที่ประดิษฐานของพระโพธิสัตว์
ที่จะคอยปกปักรักษาลูกหลานเมืองชุมพรให้อยู่เย็นเป็นสุขเรื่อยมา ระวีการแก้ววิจิตร ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน